สัปดาห์ที่แล้วเจ้าพ่อจอมทัพลูกสาวเออลูกชายของแม่อ๋อม เนี่ย อ่า

แต่ว่าตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว

ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ด
แล้วก็อัปเดตอาการป่วยให้กับแฟนคลับที่เขามา

สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมด้วยการดูแลของแพทย์และแม่ออม
เฮ้ยหน้าแม่ มีเลข ห้องด้วย เลขห้องด้วยเออ เลขห้องเลขห้อง

น้องจอมทัพหายดีแล้วคุณผู้ชมออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
แล้วก็ให้เลขห้องพักในโรงพยาบาลมาเป็นเลขเด็ดนะ
เอาไปต่อกันที่เจ้าของบ้านอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชม
แทบช็อกตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน
ครับนี่ฮะ เออไปอยู่บนฝ้า นี่ครับบ้านเลข เฮ้ยเพดานเหรอ
เมื่อวานนี้กู้ภัยสมาคมอายุทยารวมใจต้องไป
โอ้โห ตัวเบลอเลย ตัวอวบเชียว
ลงมาจากหน้าตกลงมาแล้วคุณผู้ชมตกลงมาแล้ว
ตะเกดตะกายจะหนีสินี่นี่นี่โอ้โหพวกก็ดึงเอาไว้
สุดท้ายจับมาวัดความยาวสองเมตรกว่าครับ
จากนั้นก็นะฮะมัดปากมัน
มัดขามันแล้วใส่กระสอบไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วขาดคงปีนขึ้นขื่อขึ้นคานไปล่ะไปอยู่ใต้ฝ้า
ชาวบ้านรู้ข่าวก็มาส่องทะเบียนบ้านกัน
ทีนี้ดูเรื่องของการแก้บนหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม

พาคุณผู้ชมไปดูอันนี้อยู่ที่วัดโคกเจริญนะคะ
ที่นครสวรรค์ชาวบ้านจากเพชรบูรณ์ก็มากันค่ะ
ทำพิธีแก้บนนี่แม่นางกวักอยู่ใต้ต้นโพขนาดใหญ่เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เอาพวงมาลัยเครื่องสำอางพวกแป้งลิปสติกเนี่ยมาแก้บน

เพราะว่าตอนนี้หญิงสาวกลับมาทำงานในบริษัทเดิมอีกครั้งหนึ่ง

แล้วรอบนี้ก็จุดประทัดแก้บนเลขปลายประทัดต้องเอาไปเสี่ยงโชค

แม่เลขปลายประทัดที่ได้เนี่ยเป็นเลขอะไรนี่
ฟรีสค้างไว้แบบนี้เห็นกันชัดนะคะ
ส่วนที่รูปปั้นแม่นางกวักเนี่ยก็มีคนเอาพวกเศษปลายประทัด
ผูกไว้ที่แขนรูปปั้นแบบนี้ค่ะ
ให้ดูกันเผื่อจะโดนใจเลขไหนนะคะ ครับ